เห็นเลขทะเบียนกันแล้วค่ะต่อที่เรื่องแปลก

แปลกที่นี่คือเขามีห้าขา
มันโผล่มาตรงไหนดูดีนะคะ
ด้านหน้าขาขวาหน้า
เขาบอกมันมีเห็นไหม

โอ้โหคุณลึกซึ้งมากเลยอะ
ฉันตอบไม่ได้อะตอบได้แค่จำนวนขา
กบแปลกนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดพยาวค่ะ
เป็นเพศเมียนะคะอายุประมาณสามเดือน

ที่บ้านพักของนายเวียรพลวงดวงอายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะ

เจ้าของเขาเล่าว่ามีอาชีพเป็นโฟร์แมน
กบเป็นอาชีพเสริมเลี้ยงมาปีนึงแล้ว
ที่ผ่านมาไม่ได้สังเกตเห็นเจ้ากบแปลกตัวนี้
เพราะเลี้ยงรวมกับตัวอื่นเจ็ดร้อยตัว
ช่วงหนึ่งค่ะมาเปลี่ยนน้ำทำความสะอาดบ่อ
เอ๊ะทำไมตัวนี้ขามันแปลกนะ

แล้วก็ยกมันขึ้นมาดูนับขา
เอ้า เจ้านี่มันมีห้าขา

เลี้ยงต่อไปไม่ขายให้ใครด้วย
เพราะเชื่อว่าเขามาให้โชคให้ลาบหรือเปล่า

กบแปลกก็จะมีตาข้างเดียวสามขา

เชื่อว่าน่าจะมาให้โชคให้ลาบ
หลังจากนั้นนะคะนอกจากคนในครอบครัวเขาแล้ว
ที่ทราบว่าบ้านเขามีกบห้าขา

รู้แล้วตอนนี้แล้วก็ทยอยบอกกันต่อต่อไป
แล้วค่ะมาขออะไรที่มันเด็ดอ่าสำหรับงวดต่อไปจากเจ้ากบ เอามันมีห้าขานะ